นึกไม่ออกอยากจะกินอะไรดีในช่วงบ่ายๆเที่ยง

ร้านที่จะพาไปอยู่ในกรุงเทพ

ก็คือในระหว่างกรุงเทพนนท์นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นไปกันเลยคุณผู้ชมครับ
กับร้านนี้เป็นร้านอาหารมังสวิรัติคุณเชิญ
อร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วงของ ตลอดกิน ตลอดกิน
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้เดินทางมาพร้อมกับรถคู่ใจของผม
เดินทางมาถึงที่ร้านนี้ มังสวิรัติคุณเชิญ อย่ารอช้าเชิญเข้าไปเลยครับ

ที่เห็นอยู่เนี่ยอาหารมังสวิรัติทั้งนั้น
แล้วที่นั่งอยู่กับเรานี่ครับ คุณเอเจ้าของร้าน
ค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีครับ

เรื่องคนทะเลค่ะที่เป็นนางเงือก

ประกบคู่กับฉัตรชัยเป่งพานิชไปแล้ว

แล้วไม่ได้เพิ่งมาเปิดปีแรกก็เปิดมานานแล้ว
อะไรที่ทำให้เราหลงไหล

มันสนุกตรงที่ว่าเราต้องคิดเรื่องของวัตถุดิบ
ที่จะทำยังไงให้ให้มันจะมาเหมือนจริงได้
เพื่อที่ให้คนทานเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่าง

คือยิ่งค้นหายิ่งรู้ถึงคุณค่า
ของสมุนไพรแล้วก็อาหารที่เป็นธรรมชาติทั้งหมด
ก็สนุกในการทดลองแล้วก็สนุกในการทาน

โดยที่เรียกว่าน้อมรับมังสวิรัติเข้ามา
โดยที่ที่ไม่ต้องปฏิเสธอะไรเลยอะค่ะ
พี่เอเขาบอกแล้วว่าทานแล้วมันดีจริง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะได้ลองทานกันดู

ตัวเอกของเราเลยในร้านคืออะไรฮะ

เพราะฉะนั้นข้าวซอยนี่ต้องลำแน่เลยค่ะ
ตำแต๊เจ้าน้ำเนี่ยจะเข้มข้นค่ะ
แล้วก็เส้นเนี่ยจะเป็นเส้นบะหมี่ที่ไม่มีไข่

ก่อนทานนะเขาจะมีเหมือนกับเป็นเครื่องเคียงอะเนาะ

มะนาวนี่ก็กลิ่นชวนทานเลยทีเดียว

ทานแล้วคุยกับชาวบ้านไม่ค่อยจะได้
ให้เจ้าของร้านน้ำลายไหลเล่น
ชามนี้นะโอ้โหมันแทบจะไม่แตกต่างจากข้าวซอยธรรมดา

พริก ที่คั่วน้ำมันเอง

รสชาติมันกำลังดีเลย รสชาติยอดเยี่ยม ค่ะ

อร่อยแล้วก็สุขภาพด้วยนะครับ อีกหนึ่งเมนูนะครับแนะนำคือน้ำพริกตัวนี้ น้ำพริกขี้กาค่ะแสนอร่อยจากร้านคุณเชิญ และผมอยากเชิญชวนให้คุณผู้ชม
พริกขี้กา เดี๋ยวมันก็จะมีสีเขียวๆแดงๆดำๆอย่างเงี้ยค่ะคล้ายๆอึของกาที่มาก็เกิด
จากการคั่วพวก มะเขือหลายๆอย่างอันตัวนี้จะวิตามินซีเยอะนะคะ มีทั้ง อืม อืมเหรอ
แล้วก็มีมะเขือพวงมะเขือเทศ
รวมรวมทุกอย่างรวมมะเขือไว้ในนี้

ผักแต่ละอย่างนำมาซึ่งประโยชน์จริง
ทานกับน้ำพริกนี้สุดยอดเลย
เดินทางมาถึงเมนูที่ผมรอ
ต้มโคล้งเอามาทำเป็นมังสวิรัติได้เหรอครับพี่เอ
ต้มโคล้งเนี่ยจุดเด่นก็คือจะต้องมีกลิ่นหอม

ทีนี้เนี่ยเราก็โชคดีไปเจอพริกคั่ว
ที่ทำแล้วเนี่ยเอามาใส่ในน้ำซุปน้ำ ต้มยำเออ

แล้วก็จะใส่เห็ดรวมๆแล้วเนี่ยเสริมภูมิเข้าไปเลย
หอมแดงตะไคร้ขาดเข้าไปครึ่งหม้อเลยค่ะเนี่ย
ตัวน้ำซุปนะมันหอมสดชื่นของสมุนไพร
เมนูนี้ดีต่อสุขภาพด้วย
เมนูที่กลุ่มคนที่ชอบทานสาว ค่ะ
ซื้อไปฝากสาวได้นะเผื่อเขาจะชอบ
นี่คือยำขนมจีนค่ะ
เราต้องบอกว่าเรามีส่วนผสมคล้ายลาบอีสาน
แต่ลาบอีสานของเราเนี่ยไม่ได้ทำจากเนื้อสัตว์นะคะ
ทำจากเต้าหู้ค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไป นะคะอ๋อครับ

มีกลิ่นพิเศษพิเศษจากเห็ดอลินจิไปย่าง
แล้วก็มาเคล้าค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยจะมีกลิ่นมาเสริม
ให้รู้สึกแบบมันน่าทานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกว่าทานไปพร้อมกับนี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นฟองเต้าหู้สดทอดนะคะ

และเป็นเมนูที่ดีที่จะบอกรัก
รักอะไร รักสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
ทานไปคู่กับฟองเต้าหู้ทอด

อยากรักสุขภาพแล้วได้ทานอาหารอร่อยแบบนี้
ผมว่าคุณผู้ชมมาลองทานเองดีกว่านะครับ
ที่ร้านคุณเชิญที่งามวงวาน
อย่ารอช้ามาพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวคุณเอง
เส้นทางมาร้านก็ง่ายนิดเดียว
เพียงวิ่งบนถนนวิภาวดีรังสิต
จากนั้นเลี้ยวเข้าเส้นทางไปงามวงวาน
จะเจอทางด่วนให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เบี่ยงซ้ายอีกที
ตรงมาอีกห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วล่ะครับ
พี่เอบอกผมว่าเป็นไปได้โทรมาคุยกับทางร้านดีกว่าเพราะว่า
คือบางทีเนี่ยเรามีเมนูที่เรียกว่าสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ
เสริมภูมิคุ้มกันอะไรต่างๆนะก็จะได้นำเสนอค่ะ
ส่วนช่วงนี้ขอขอบคุณพี่เอมากนะครับ

ที่ให้โอกาสกับช่วงตลอดกินในรายการตลอดข่าว
เดินทางมาชิมถึงที่ทานแล้วอร่อยจริงคุ้มค่ามากได้ประโยชน์ด้วย

อร่อยจริงเด็ดมาก

ถึงก็ต้องซื้อกลับบ้านเลยทีเดียว
ยังไงซะวันนี้ต้องขอขอบคุณรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ
ที่พาผมมายังร้านอร่อยที่ถูกใจขนาดนี้
แล้วตลอดกินสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน
อย่าลืมติดตามกันนะครับ

อะไร เมื่อกี้หิ้วอะไรขึ้นรถมา

กินหมดแล้ว ไม่เหลือแล้วน้องใบตอง
เพราะว่ามันอร่อยมากอร่อยแบบสุด

คือเอางี้ละกันสถานการณ์มันเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยลองโทรไปสั่งดูดีกว่า
กับร้านมังสวิรัติคุณเชิญ

คือแต่ก่อนเขาเป็นบุฟเฟ่ แต่ด้วยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ เก้า อ๋อ ก็เลยขายกลับบ้าน

สามารถโทรสั่งเป็นแต่ละเมนูที่ผมทานไปดูเนี่ย
ลองโทรไปก่อนเพราะว่าแต่ละวันเขามีเมนูพิเศษแนะนำให้ด้วย
โทรไปสอบถามกันได้หรือว่าใครอยากจะซื้อกลับบ้านก็ติดต่อไปได้เลยนะคุณผู้ชม